คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ท่านที่จะเดินทางไปนครราชศรีมาจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยว
ก็จะประหยัดเวลามากขึ้นนะครับกับการเดินทางในครั้งนี้
แล้วก็ประโยชน์อีกมากมายจากโครงการรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพนครราชศรีมา
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามเพิ่มเติมจากรายงานครับ ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ช่วงระหว่างสถานีกลางดงถึงสถานีปางอโศก จะเป็นจุดแรกที่จะเริ่มการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย ระยะที่ หนึ่ง กรุงเทพนครราชสีมา ภายหลังนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน ในการพัฒนาระบบ
รถไฟความเร็วสูงไทยจีน เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค และร่วมแสดงสัญลักษณ์ การเริ่มการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า รถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพนครราชสีมา
จะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
และเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยรูปแบบการก่อสร้างจะแบ่งเป็น สี่ ตอน
ส่วนระยะที่ สอง นครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร
ขณะนี้เร่งทำการศึกษา และจะนำเสนอข้อมูลให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งคาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกัน

โคราชน้องคายนั้นเริ่มจากในเรื่องของการศึกษา

แล้วก็เตรียมที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีภายในต้นปีหน้า
เมื่อได้ต้นปีหน้าเสร็จแล้วเราก็จะให้จ้างที่ปรึกษา
จ้างที่ปรึกษาในการออกแบบช่วง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร
ซึ่ง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรเราก็ตัดเป็นช่วงย่อยๆอีก
เพื่อให้การก่อสร้างได้เร็วขึ้นนะครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเวลาของช่วงที่สองนั้น
ก็จะอยู่ใกล้เคียงช้า หลังอยู่ใกล้เคียงกับช่วงที่หนึ่ง
หมายความว่าถ้าเปิดให้บริการปี หกหก นั้นเราจะพยายามเร่งในช่วงที่สองให้ได้ปี หกหก เช่นเดียวกันนะครับ
เพื่อให้สามารถต่อเชื่อมกับทางลาวนะครับ
ลาวก็จะเสร็จปีห้าปีหกห้าเสร็จปีหกห้าเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ทำคู่ขนานกันไปเลยครับ
แล้วก็ ที่อันที่สามนี้ก็คือว่าช่วงเชื่อมต่อระหว่างหนองคายกับเวียงจันทร์นั้นก็
ทางจีนเป็นผู้รับผิดชอบในการศึกษาแล้วก็ออกแบบนะครับ
อันนี้เราก็จะมีการหารือกันในการประชุมครั้งต่อไปครับ
ด้านกรมทางหลวงเตรียมความพร้อมก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร
โดยได้เตรียมเครื่องจักรและบุคลากรในการดำเนินงานโครงการ

เพื่อจัดตั้งเป็นคณะทำงานพิเศษเฉพาะกิจ
รวบรวมบุคลากร หนึ่งร้อย คนมาก่อสร้าง

จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับการก่อสร้างถนนที่กรมทางหลวงดำเนินการ
โดยรูปแบบงานจะเป็นงานถมคันทางสูงประมาณ สี่ เมตร

เท่ากับถนนขนาดสามช่องจราจร
ไม่เกินหกเดือนเพราะว่างานที่
ถ้าตัวเป็นตัวคันจริงจะไม่ช้า
นะครับงานที่จะช้าส่วนใหญ่จะเป็นงานคอนกรีต
เพราะว่ามันมีงานคอนกรีตที่มีปริมาณค่อนข้างจะมากอยู่
ประมาณ สามถึงสี่พัน คิวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องบ็อกซ์
บ็อกซ์ท่อลอดของ ชาวบ้านนะครับ
หรือว่าจะเป็นตัว Slope Protection ที่มีความหนา
ถ้าเป็นคันทางธรรมดาเนี่ยไม่ไม่นานครับ
สำหรับแนวทางรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพนครราชศรีมามี หก สถานีคือ
สถานีกลางบางซื่อ สถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง
และสถานีนครราชสีมา มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบสองจุดสาม กิโลเมตร
มีรูปแบบเส้นทางเป็นทางยกระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตร
ทางระดับพื้น หกสิบสี่ กิโลเมตร และอุโมงค์ หกจุดสี่ กิโลเมตร
โดยรถไฟความเร็วสูงสามารถทำความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพ
ไปถึงนครราชศรีมา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน